ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะไม่น่าเชื่อนะถ้าเราไปเที่ยวน้ำตกนะไปเที่ยวน้ำตกที่น้ำตกแบบหูลงมาแรงเลยนะเล่นเล่นน้ำอยู่นะแหวนเพชรหลุดหายฮะจังหวะนี้เจ้าของแหวนเขาเดินสะดุดคลิปนี้ไม่มีเสียงนะครับแต่ถ้าดูจากน้ำตกไหลลงมาแรงมากคือเดินสะดุดแล้วจังหวะล้มเนี่ยอาจจะเอามือไปท้องไปเท้าเนี่ยแหวน
ทำใจเลยอะ ว้าย นั่นน่ะสิ เจอเหรอคะ สุดยอดจริงๆเลยอะ เพชรสิบเม็ดหนึ่งกรัต หายังไงคุณรัชพร นี่สุดท้าย นี่ฮะเจอฮะ กู้ภัยเนี่ยมาช่วยครับ คือมาควานหาเอาเครื่องสแกนโลหะเนี่ย หาเจออะ พี่กู้ภัยสุดยอดจริง แล้วส่วนหนึ่งเป็นความโชคดีด้วยแหวนวงนี้ไปติดอยู่ในซอกหินข้างล่าง คือถ้าไม่ติดซอกหินก็ ๆโอ้นี่โชคดีมาก
เป็นเจ้าของแหวนมาเที่ยวน้ำตกคลองลานที่กำแพงเพชรนะฮะทำแหวนหล่นตกลงไปในจุดที่มันแบบโอ้โห น้ำนี่ตกลงมาอย่างลึกอย่างแรงนะฮะอย่างสูงลงมานี่นะครับ
คือเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยนะฮะหาอยู่สามสิบห้านาทีแหวนติดอยู่ที่โขดหินใต้น้ำ
คืนสู่เจ้าของได้สำเร็จอ่านักประดาน้ำนี่
ก็คือคุณแพ็คขันหยกนะนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
คือเจ้าของแหวนเพชรเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกมกราคมนะครับ
เที่ยวน้ำตกคลองล้านที่กำแพงเพชรกับครอบครัว
กำลังเดินชมธรรมชาติอยู่มาถึงจุดตรงเนี้ยหน้าน้ำตกเนี่ย
เห็นว่าสวยดีก็ขยับจะไปถ่ายรูปตรงโขดหิน

โชคดีมากที่คนแถวนั้นช่วยกันดึงมือเอาไว้ได้
คือตัวเนี่ยไหลไปไม่ไกลนะแต่ก็เปียกทั้งตัว
ทีนี้ก็กำลังถ่ายล่งถ่ายรูปกันอยู่
จังหวะกำลังจะกลับที่พัก
เอ้าเพิ่งมาเห็นว่าแหวนเพชรในมือเนี่ยฮะวงเนี้ย
หายไปอืมเออก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่น้ำตกคลองลาน

เจ้าหน้าที่น่ารักมากจริงชื่นชมและขอบคุณด้วยนะคะ